ตอนนี้นะคะแจ๊กรีนอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้านะคะ
วันนี้ค่ะเราจะมาเกะกะกับเซลปนะคะ

เขาเหล่านี้อยากจะเห็นซุปตาคนไหนแต่งเป็นแดรกควีนกันบ้างนะคะ

เกะกะหน่อยลูก ขอเกะกะหน่อยนะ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

ถึงคุณไมค์พิรัชต์ค่ะ
ตั้งแต่เด็กขอเรียกพี่ใหม่แล้วกันเรียกก๊อฟใหม่อะค่ะแล้วทีนี้

คุณเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แต่งตัวถึงคอสเพลย์ได้เท่มาก และคุณผู้ชม
มันไม่จบเท่านี้นะคะ เพราะว่านี่เรามาเจอคุณต๊อกแต๊กก่อนนะคะ อยากเห็น

แต่ง drag queen คะ ดาวิกาโฮเน่ค่ะ เพราะ เพราะว่าอะไรคะ
ว่าดาวิกาเนี่ยเขาเคยเล่นเป็นแบบว่าสาวประเภทสอง transgender จริง ๆ และนางก็มีจริตจักร้าน แต่ว่าถ้านางได้แต่ง drag จริง ๆ เนี่ยน่าจะสะพรึงอะสะพรึงอะ สะพรึงอะ ไหนนะคะ เบื้องหลังนี่คือ เบื้องหลังนี่คือจะตบกันปะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับนี่ค่ะตัวแม่คุณแอนนานะคะ ไม่ไม่ไม่ตบค่ะแม่

ไม่เคยเห็นพี่อ้ำแต่ง drag queen หรือแบบว่าแต่งแบบว่าแบบ
คือตัวแม่คำว่าตัวแม่ค่ะ
อยากจะเห็นตัวแม่ในลุคของตัวแม่ ที่เป็นแม่จริงๆ
นี่ค่ะ นางสาว
เชียงใหม่ในดวงใจคนสุด
ท้ายของเราค่ะ สวัสดีค่ะ

เขาหุ่นดีมากหุ่นลีนมากหุ่นแซ่บมาก
และที่สำคัญคืออยากให้เขาแต่งแบบเซ็กซี่ด้วยนะคะ
แต่งแบบเซ็กซี่น้อยชิ้น

ลุกรู้ นะจ๊ะปุ๊กลุกจ๋า